หรับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแน่นอน

ช่วงเกือบเที่ยงนะครับซึ่งเหล่าบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ประชุมเตรียมความพร้อม
วางแผนงานต่อเนื่องนะครับหาทีมชาติที่มีอันดับโลกดีนะครับ
ก็เพื่อให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากที่สุดสำหรับเอเชียนคลับนะครับ
ทั้งนี้นะครับทีมชาติไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ
ที่ผ่านการคัดเลือกไปแล้วโดยไทยเป็นหนึ่งในสิบสองทีมที่ได้สิทธิ์จากในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ที่เป็น สิบสอง ทีมสุดท้ายที่ได้สิทธิ์ผ่านไปก่อนหน้านี้ก็มีออสเตรเลียร่วมด้วยนะครับ
ที่เป็นแชมป์เก่าแล้วก็มีจีนอีรักอีรานญี่ปุ่นเกาหลีใต้และกาต้า
ส่วนอีก สิบสอง ทีมนะครับที่มาจากเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ สาม เวลานี้เนี่ยก็มีมาแน่นอนแล้ว
ก็มีเกาหลีเหนือกับฮ่องกงนะครับจะวัดกันในนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
เป็นรายการใหญ่แหละที่เรานั้นก็มุ่งหวังแล้วก็จะเป็นรายการที่ตัดเกรดรายวัชอย่างแท้จริง